เคยสัมภาษณ์คุณเบิร์ตนะคะแฟนของแตงโมเลยนะคะได้แต่เพียงแค่ส่งกำลังใจให้
ไลฟ์พูดคุยครั้งแรกค่ะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
เขามีแอคเคาน์นี้แอคเคาน์เดียวนะคุณผู้ชม ใช่อันอื่นปลอม
เยอะทีเดียวนะหนึ่งล้านหกแสนคน ซึ่งเป็นการไลฟ์ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ
มีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปชมไลฟ์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ส่งกำลังใจพูดคุย
คุณเบิร์ตเนี่ยมากมายทั้งแฟนคลับไทยค่ะรวมถึงแฟนคลับต่างชาติ
ก็มีด้วยเหมือนกันโดยเนื้อหาใจความที่คุณเบิร์ตออกมาไลฟ์ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าเหงาครับ หลาย คนค่ะบอกว่าอยากให้คุณเบิร์ตนั้นยิ้มเยอะๆ ไม่อยากให้คิดมากค่ะ และอยากให้คุณเบิร์ตนั้นกลับมาสดใสเร็วๆ ด้านเบิร์ตเองค่ะก็ตอบกลับแบบแทบจะทุกคอมเมนต์เลย บอกว่าตอนนี้ที่เห็นว่ายิ้มอยู่เนี่ยก็ฝืนๆยิ้มอยู่นิดๆแล้วครับ อืม ในใจยังอืม อืมโอ้ค่ะ อืม
แตงโมตลอดเวลาค่ะบางช่วงบางตอนของการไลฟ์ค่ะ
คุณเบิร์ตเนี่ยมีการแพลนกล้องไปที่รอบห้องด้วยนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยมาดูหน่อยละกันเห็นภาพต่างของแตงโมอยู่เต็มไปหมดค่ะ
รวมถึงดอกไม้ของขวัญที่ทั้งคู่เคยมอบให้กัน
คุณเบิร์ตก็ยังเก็บไว้อย่างดีเลยคุณผู้ชม
อกจากนี้ค่ะหลายคนยังเป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตของคุณเบิร์ต
ว่าตอนนี้เบิร์ตจ๋าทำมาหากินอะไร
อยากให้คุณเบิร์ตเข้าวงการบันเทิง
ซึ่งคุณเบิร์ตเองค่ะก็ตอบด้วยนะคะว่า
ยินดีนะยินดีทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน
แต่ต้องเป็นงานที่สุจริตเท่านั้น
ฟังจากปากคุณเบิร์ตนิดนึงค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมก็ทำหลายอย่างเลยครับ
อะไรได้ตังค์ผมก็ทำหมดแหละครับ
แต่ไม่ได้แบบเป็นงานที่ไม่ดีผมก็ไม่เอาครับ

แต่ชอบนั่งแบบรถเบาๆอะ
พี่เบิร์ดมีแผนจะทำอะไรต่อไปคะ

ไม่มีอะไรแบบ ว่างเปล่า
แบบมันว่างแล้วมันกว้างด้วยแบบ
พี่แตงโมเข้ามาฝันบ้างไหมครับไม่ฝันเลยครับ

แล้วน่าจะออกแนวจินตนาการมากกว่า

ห้องนี้ยกให้โมด้วยครับ

แต่ไม่เป็นไรมีคนให้กำลังใจกันเยอะเลย

มีคนปลอมไลน์คุณเบิร์ตนะคะ

คุณเบิร์ตเองก็ยินดีตอบทุกเรื่องนะคะ
แถมยังบอกด้วยว่าอยากให้คุณเบิร์ตมาไลฟ์บ่อย

งานนี้ยังถามเรื่องตัวเลขจากคุณเบิร์ตด้วยนะ

ก็เป็นเลขวันเกิดของแตงโมนั่นเอง

เป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ตเนาะนะคะ

แล้วก็ไปทักทายพูดคุยกับเขาหน่อยแล้วกันเนาะ